เรื่องราวแปลกที่น่ารักกันต่อเลยคุณผู้ชมค่ะ
โอ้หมูป่าสิทธิ์วัดเหรอ
หมูป่าสิทธิ์วัดออกเดินบินทบาท
พร้อมกับพระสงฆ์เนี่ยค่ะ

ประชาชนที่ไปซื้อของในตลาด
เกษตรสุวพันธ์ตำบลตลาดหลวง

ก็พากันออกมานี่ออกมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปเจ้าหมูป่าตัวนี้เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจ
แล้วก็ความน่ารักความแสนรู้ของเจ้าหมูป่าตัวนี้
มันน่ารักจนทำให้ประชาชนแถวนั้นเขาอดใจไม่ไหว
ต้องออกมาต้อนรับกันตั้งแต่เช้าตรู่เลยนะคะ
เพราะว่าคล้ายกับเป็นลูกศิษย์วัดเลย
เดินตามพระออกมาบินทบาทแบบนี้
หลายคนเขาจำได้ด้วยนะคะ แต่เขาใช้หมูวัด
ถูกต้องเพราะว่าปีที่ผ่านมาพระรูปนี้นะคะ
นำเจ้าล้านหมูป่าแสนรู้ตัวนี้
ออกมาเดินบินทบาทแบบนี้มาแล้วครั้งนึง
ครั้งนี้ในปีนี้มันกลับมาสร้างความฮือฮาอีกครั้ง
เรียกได้ว่าชาวบ้านเขาก็โอ้เอ็นดูอะเนาะประทับใจกันไปนะคะ
ด้านพระอาจารย์วิชัยอภิวัตโนอายุสี่สิบแปดปี
พระลูกวัดจิตมาศตำบลวังมหาแหอำเภอ
ขานุวรรลักษณ์บุรีจังหวัดกำแพงเพชร
บอกว่าหมูป่าเพศผู้ตัวนี้ชื่อว่าเจ้าล้าน

แล้วก็พาไปไหนมาไหนด้วยทุกคนทุกแห่ง
ครั้งนี้เดินทางมาปริวาสที่วัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็เลยนำเจ้าล้านติดตามมาด้วย
ปัจจุบันนี้นะคะมีหมูป่าแสนรู้อยู่ที่วัดสองตัวนะ

คู่กันสองตัวเจ้าล้านตัวหนึ่งเจ้าแสนตัวหนึ่งเป็นแสนล้านเลยนะคะ
วันนี้เจ้าแสนไม่ได้มาค่ะ
อยู่ที่วัดต้นโสนไม่ได้ออกมาบินทบาทด้วย
มีแต่เจ้าล้านตัวเดียวที่ตามติดออกมารับบินทบาทแบบนี้
โดยเลี้ยงหมูป่าแบบนี้ด้วยความรักความเมตตาความผูกพันนะคะ
อาบน้ำกินอยู่นอนด้วยกัน
เวลาเดินทางไปไหนก็จะนำขึ้นรถไปด้วยทุกขนทุกแห่งเลย

เป็นเจ้าหมูที่เดินตามพระอยู่ตลอดเวลา

เคยเจอแต่เด็กวัดนี่หมูวัดครับ

น่ารักนะแต่ก็ต้องบอกคุณผู้ชมแหละคือปกติแล้วเนี่ยที่แปลกแล้วก็คือสุนัข
สุนัขเนี่ยเดินตามรับบินทบาทแบบนี้ก็เคยเห็นเหมือนกันว่าแปลกแล้วใช่ไหมน่ารักแล้ว
หมูป่าทำไมแสนรู้ขนาดนี้
และที่สำคัญหมูไม่กัดไง
บางคนกลัวสุนัขเดินตามพระมาโอ้ยสุนัขจะกัดหรือเปล่า
ไอ้ตัวนี้ไม่กัดหรอกตัวนี้มันน่ารัก
โอ้โหดูมันอ้วนท้วนขนาดนั้นมันคงไม่ไปวิ่งไล่กัดใครนะ